มีภาพเหตุการณ์ที่หลายคนเห็นแล้วก็ต้องรันทดใจนะครับ
กับเหตุการณ์ที่ลูกชายได้นำเค้กวันเกิดมาวางที่หน้าศพของแม่
แล้วก็ร้องเพลงสุขสรรค์วันเกิดให้
เพราะว่าแม่ได้เสียชีวิตไปก่อนที่จะถึงวันเกิดเพียงไม่กี่วัน

นี่คือภาพบรรยากาศภายในงานศพของคุณแม่กุหลาบถมยาอายุ หกสิบสี่ ปี
ที่เสียชีวิตลงด้วยโรคหัวใจเฉียบพลัน
ก่อนที่ศพจะถูกนำไปตั้งทำพิธีบำเพ็ญกุศล
ที่วัดหนองค้ออำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
โดยมีบุตรชายและบรรดาเครือญาติมาร่วมกันร้องเพลงสุขสรรค์วันเกิด
ด้วยความอาลัยให้กับคุณแม่กุหลาบผู้เสียชีวิต
และลาจากไปตั้งแต่วันที่สี่มกราคมที่ผ่านมา
ท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัว
โดยได้นำเค้กที่ปักเทียนด้วยตัวเลข หกสิบ

และร่วมกันร้องเพลงสุขสรรค์วันเกิด
ด้วยความอาลัยให้กับผู้เสียชีวิต
นายรัศมินถมยาบุตรชายของผู้เสียชีวิต

ไม่เคยคาดคิดว่าจะต้องมาจัดงานวันเกิด
เป่าเค้กให้กับแม่ในวันที่แม่จากไปแล้ว
ซึ่งตรงกับวันที่ เก้า มกราคมเมื่อวานที่ผ่านมา
ระหว่างที่ร้องเพลงออกไปนั้น
รู้สึกค้านกับความรู้สึกของตัวเองเป็นอย่างมาก
ที่จะต้องมาร้องเพลงในวันเกิดของผู้เป็นแม่
แต่แม่กลับไม่มีชีวิตอยู่แล้ว
สำหรับเค้กที่นำมาเป่าในงาน
นายรัศมินบุตรชายและญาติญาติ
ได้สั่งทำไว้ตั้งแต่ผู้เป็นแม่ยังมีชีวิตอยู่
เพื่อเตรียมฉลองวันเกิดในช่วงค่ำคืนวันเดียวกัน
แต่สุดท้ายกลับต้องมาร้องเพลงวันเกิด
หน้าศพอย่างไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นกับครอบครัว
และนี่ก็ถือเป็นสิ่งสุดท้ายที่ลูกชายและครอบครัว
ถมยาตั้งใจจะทำให้ก่อนจะร่วมกันส่งศพแม่กุหลาบ
เข้าพิธีชาปนกิจเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา ข่าวไทยรัฐ